องอะปลอม แ ต่อันเนี้ยปลอมไม่ปลอมไม่รู้ จ้า

วันนี้นายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
หลังจากที่ประชุมแม่น้ำห้าสายร่วมกับพรรคการเมืองเสร็จสิ้นนะคะ
เดินออกมาจากสโมสรทบสบายใจเลยค่ะ
ทำสองอย่างคือชูแบบนี้ กับชูแบบนี้นะคะ ค่ะ
บอกว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็พอใจที่
นี่อีกหนึ่งประเด็นนักข่าวของเราก็พยายามที่จะตะโกนถามว่ายังยืนยันใช่ไหมว่าจะมีการเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ห กสอง นายกไม่ตอบนะคะบอกว่า เดี๋ยวกกตชี้แจง อา ๆ เขาอยากรู้เรื่องเนี้ย ค่ะ
คุณผู้ชมติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่สโมสรทหารบกวิภาวดีรังสิตนะคะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมรายงานสดแล้วนะคะเชิญค่ะ
หลังจากที่ได้ใช้เวลาหารือร่วมกันกับคสชและกกต.
รวมถึงพักการเมืองทั้งแปดสิบสี่พักนะคะ
ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะที่สุดนะคะที่ประชุมก็เห็นชอบนะคะ
โดยเฉพาะการยืนยันว่าการเลือกตั้งจะมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ภายหลังจากการประชุมชี้แจงแผนและขั้นตอนของการดำเนินการทางการเมือง
เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งทั่วไปที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมค่ะ
โดยได้ใช้เวลาสองชั่วโมงในการชี้แจงและตอบข้อสักถาม
ให้กับตัวแทนพักการเมืองที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ค่ะ
ซึ่งหลังประชุมเสร็จสิ้นนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวสั้นกับสื่อมวลชนว่า
การประชุมชี้แจงในวันนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ

ขณะที่นายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะ
ก็ได้ออกมาบอกว่าพอใจกับภาพรวมของการเข้ารับฟังคำชี้แจงในครั้งนี้
โดยเฉพาะการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ก็ชัดเจนดีนะครับวันนี้ในไทม์ไลน์ในวันที่ที่เมื่อสักครู่มีการขึ้นจอเนี่ย
ก็เห็นวันที่ที่ชัดเจนนะครับการวาง ไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
ส่วนนายสรอาจกลิ่นประทุมนะคะประธานพรรคภูมิใจไทย
กล่าวว่าการประชุมในวันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของรถแมพต่าง
ส่วนเรื่องของการปลดล็อกนั้นนะคะไม่มีใครสงสัยอะไร
ทุกอย่างก็อยู่บนเงื่อนไขของความเท่าเทียมกันค่ะ
เพราะแต่ละภาคการเมืองมีเวลาหาเสียงเท่ากัน
ซึ่งเชื่อว่าในส่วนของการเลือกตั้งจะไม่มีการขยับแล้วค่ะ
มีเงื่อนเวลาของการที่เรามีพระราชพิธีสำคัญที่รออยู่นะครับซึ่งอาจจะทำให้การเลื่อนเนี่ยมันคงจะเลื่อนได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ถ้าจะมีการเลื่อนนะครับเพราะว่าเราคงต้องเตรียมรัฐบาลชุดใหม่ก็ต้องเตรียม มาดูรถแมพที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมาย
ได้ชี้แจงในห้องประชุมวันนี้นะคะ
ค่ะกกตจะประกาศใช้ระเบียบการเลือกตั้งสส.
จากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
รัฐบาลจะหยุดเสนอร่างพรบให้กับสนชค่ะ
ส่วนในเดือนมกราคมปี สองพันห้า
ในวันที่สองมกราคมนะคะจะประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาให้หาเสียงได้
และวันรับสมัครสอสอจำนวนสอสอแต่ละจังหวัดค่ะ
ข้ามไปจนวันถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะคะ
มีการประกาศรายชื่อผู้สมัครแบบแบ่งเขต

ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์วันที่สี่ถึงวันที่สิบหกนั้นนะคะ
ก็เป็นวันเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
และกำหนดวันให้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์

จากนั้นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ตามข้อเสนอของกรกตค่ะ
ทางนี้นะคะก็มีรายงานว่า

ได้ขอร้องให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อน

ขอให้คอสชแก้ไขการสังกัด

จากเดิม เก้าสิบ วันให้เหลือ สามสิบ วันค่ะ

และล่าสุดนะคะมีรายงานว่ากกตนะคะได้มีการนำพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสนำให้ครม.แล้วนะคะ
ซึ่งคอรมอก็ได้เห็นชอบในส่วนของพระราชกฤษฎีกานี้แล้วค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากสโมสรทหารบกค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะสดมาจากสโมสร ทบ ที่วิภาวดีรังสิตนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าสำหรับการเลือกตั้ง
จะเป็นไปตามรถแมพก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง นะคะ ก็เตรียมตัวกันไว้นะคะ
แล้วก็ สอง มกราคมจะให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเริ่มสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้

ใช่ค่ะ ต้นปีเลยนะ ต้อนรับปีใหม่เลย สอง มกราคมนะคะ